ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะเป็นเพื่อนสนิทกันแม่ก็เป็นเรื่องของยาเสพติดอะ ประมาณว่าต่างฝ่ายต่างอยากจะเก็บยาเสพติดเอาไว้ที่ตัว อืม
แล้วก็เถียงกันทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่องไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวนะล้มลงไปแล้วนิ่งเลยในมือนั่นมีดหรือเปล่าคะ ว้าย มีดฮะ จะเห็นว่านี่ฮะคนที่เดินมาเนี่ยชื่อสรายุทธ
โฉมวันอายุยี่สิบเก้า เขาเดินมาเอะอะโวยวายอยู่ที่บ้านของธีรชาติจันโทมาอายุสามสิบสี่ที่เป็นเพื่อนเขา
ประมาณว่าจะมาคุยเรื่องยาว่าเนี่ยต่างฝ่ายต่างบอกเอามาเก็บไว้ที่ฉันดีกว่า

ดูนะฮะเดี๋ยวคุยกันอยู่สักพักนึงเนี่ย ชลายุทธ์เนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ย ธีรยุทธ์มาถึงต่อยปึ้งเข้าไป

แต่สรายุทธ์เนี่ยนี่ชักมีดจังหวะเมื่อกี้เห็นไหม

ซึ่งธีรชาติเนี่ยที่เป็นเพื่อนก็คงไม่รู้หรอก
ที่ว่าเข้าไปต่อยเขาเนี่ยเขามีมีดเหน็บอยู่ที่เอว
ชักออกมานี่ไล่ฟันไล่แทงแล้วเตะซ้ำเข้าไปอีกนะฮะ นี่นี่เขานิ่งไปเลยนะ
เดินมาหาธีรชาตินี่ที่กำลังนอนเนี่ยดีดดิ้นอยู่อีกรอบนึงค่ะ

แม่คือโชคดีมากที่ไม่ซ้ำเข้าไปอีกนะฮะ
ใช่เพราะเงื้อแล้วแต่นี่ทำอะไรคะค้นตัว

ว่ายาเสพติดเนี่ยควรจะเก็บไว้ที่ใคร
แล้วก็ล้วงเอายาไปนะฮะ
ก่อนที่จะหลบหนีไปสุดท้ายเนี่ยตำรวจไปจับกลุ่มตัวจนได้

แค่ยาเสพติดเพื่อนไม่ใช่เพื่อนแล้วนะคะเนี่ย
นี่ฮะคือคนเจ็บเนี่ยนายธิรชาติเนี่ย
ถูกฟันเข้าโอ้โหเข้าศีรษะเข้าไหล่นะฮะ
ถูกแทงเข้าไปด้วยถูกตรงถูกเตะเข้าไปอีก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักในซอยประชาร่วมใจสามสิบห้านะครับ
แขวงทรายกองดินใต้เขตคลองสามวากรุงเทพ
ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุคือนายสลายุทธ์ได้
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านหลังเกิดเหตุหรอกฮะ

ไปจับได้พอดีนะครับพร้อมกับมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุ

ผู้ต้องหาก็คือนายสลายุทธ์เนี่ย
ก็สารภาพว่าลงมือทำร้ายเพื่อนจริงนะหลักฐานจากกล้องวงจรปิดก็มีชัดเจน
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเอามีดเนี่ยไปทิ้งที่ห้องนอนในบ้าน
แล้วก็หนีออกไปแต่ตำรวจเนี่ยตามจับได้ทัน
สาเหตุเนื่องจากผิดใจกันทะเลาะกันกับธีรชาติ
ทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนสนิทกันถามว่าทะเลาะเรื่องอะไร
บอกเรื่องยาเสพติดเพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวของสรายุทธ์บอกว่าผมเนี่ยมาหาธีรชาติที่บ้าน
บอกว่าจะเอายายาเสพติดเนี่ยบอกว่าให้เอามาเก็บไว้ที่ผม
แต่ธิรชาติไม่ให้ก็เลยเกิดการทะเลาะกัน
แล้วธิรชาติก็พุ่งเข้ามาหาเขาก็เลยชักมีดออกมาแล้วก็เนี่ยฮะ
ไล่แทงไล่ฟันไปก่อนจะไปค้นเอายาบ้าจากตัวของธีรชาติไป
ได้ไปสามสิบเมตรยาบ้าสามสิบเมตร
แล้วก็ยาไอซ์อีกหนึ่งกรัม ตำรวจถามว่าเอาแล้วยาไปไหนหมด
ค่ะ กี่เม็ดนะคะ บอกผมเสพไปหมดแล้ว
ยาบ้าสามสิบเม็ดยาไอซ์อีกหนึ่งกรัม เสพไปหมดเลยเหรอคะ?
เขาบอกเขาเสพไปหมดแล้ว คุณสามสิบเมตรกับไอซ์หนึ่งกรัม
ถ้าคุณเสพขนาดนั้นนี่คุณมีชีวิตรอดอยู่นี่
โอ้โหอันตรายอยู่นะ เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
เดี๋ยวตำรวจต้องไปขยายผลต่อว่าเออตกลงจริงไม่จริงอย่างไร
แต่ว่าปวดตรวจปัสสาวะเนี่ยคือเป็นสีม่วงฮะเสพยาเสพติดแน่นอนแล้วครับ

ตอนนี้แจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับสำหรับนายสรายุทธ์โฉมวันนะฮะ
ก็คือเรื่องของการพยายามฆ่าผู้อื่นเรื่องการพาอาวุธมีด
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เรื่องการเสพยาเสพติดนี่นะฮะสอนอมินบุรีก็ได้ตัวมาดำเนินคดีแล้ว
ส่วนเพื่อนของเขาธีรชาตินี่ก็หนักเลย
โดนเข้าที่หัวที่ไหล่ที่หลังใช่ไหมคะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนี่นั่งฟุบยังนั่งขึ้นมาได้นะฮะ
ทีแรกนี่นอนอยู่เนี่ย คือผมดูจากภาพแล้วตอนที่
เลยนะฮะ มีสิทธิ์ไม่รอดนะคะอะดูไว้แล้วกัน
หายาเสพติดนี่คนเป็นเพื่อนกันนะ ใช่
ถ้าคนเจ็บหายแล้วพิจารณานะคะว่ายังคบเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม